ตอนนี้ได้เวลาการเมืองหน่อยละกัน
ใช่ครับการเมืองวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี
ส่วนพรุ่งนี้มีการประชุมสภา
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยเมื่อเช้านักข่าวก็ไปรอกันอยู่
แน่นอนคำถามช่วงนี้จะถามคำถามนายกเนี่ยเหมือนเดิมเลย
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังพิจารณาหรือยังนะฮะส่งขึ้นทูลเกล้าหรือยัง
ใช่ค่ะวันนี้ก็ถามอีกเหมือนกันนะคะ
นายกจะตอบว่ายังไงคุณผู้ชมค่ะ
คือนายกเนี่ยอารมณ์ดีนะ ตอนเดินมานี่นักข่าวตั้งกล้องเลยนะครับ
รอเลยนะพอเข้ามาใกล้นิดนึงเนี่ย
นายกคะได้ทูลเก้ารายชื่อคอรมอลใหม่หรือยัง
ไม่ตอนเดินมาก็หน้าบึ้งหน่อยนักข่าวก็กล้ากลัว
แต่ว่าพอเดินใกล้ผู้สึกข่าวก็ยิ้มแย้มแจ่มสายยิ้มแป้นเหมือนกัน

ก็ตอบบอกว่า โอ๊ยเธอจ๋ากำลังอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง เออเธอจะ
เธอจ๋ารอสักหน่อยสิฮะ
วันนี้เริ่มตรวจสอบคุณสมบัติอีกรอบแล้ว
ทุกอย่างดำเนินการตามขั้นตอน

คือก่อนที่จะเข้าประชุมคอรมอลเนี่ยนะคะ
ก็มีนายวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นำคณะผู้บริหารเข้าพบนายก
แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์เทศกาลภาพยนตร์อาเซียน

จะจัดขึ้น สามถึงแปด กรกฎาคมนี้
แล้วก็มีนักร้องอาเซียนมาร่วมแสดง
มาร่วมร้องเพลงให้กับนายกฟังด้วย

ก็เป็นจุดที่มีการนำเด็กมาให้นายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมนะครับ

นายประสานไตรรัฐวรกุลประธานกรรมการกองทุน

ก็พาน้องนักเรียนทุนความเสมอภาค
และนักเรียนทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงเข้าพบ
ทีนี้นายกก็มีการคุยกับน้อง
แล้วนายกก็บอกด้วยนะว่านักเรียนจากกองทุนนี้

รัฐได้ดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา
ใช่ครับแล้วก็น้องเขาเตรียมจะร้องเพลง

แมคอินไตให้กับนายยกรัฐมนตรีฟัง
และนายกมนตรีก็ยืนฟังแบบนี้นะครับ

ฟ้าลิขิตมาแต่เราก็ต้องลิขิตตัวเองด้วย
อยู่ที่ความพยายามและความตั้งใจ
ค่ะนี่แหละแล้วนายกก็ย้ำนะคะ
บอกว่าให้เด็กทุกคนศึกษาเรื่องพุทธศาสนา

เมตตากรุณามุฒิตาอุเบกขา

จะต้องมีคำนี้อยู่ในการดำเนินชีวิตนะคะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นนายกถือรูปวาด

ให้กับนายกทั้งสองรูปนะคะ

บอกว่ารัฐบาลรับปากว่าจะดูแลทุกคน
แล้วก็ขอให้ทุกคนอดทนกับเราอีกสักนิด
อยากฟังบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะครับ
รัฐบาลก็จะดูแลให้นะจ๊ะ ที่นายกพูดว่าจะดูแลให้นะฮะ

นายกก็อวยพรให้เด็กตั้งใจเรียนให้จบ

ทุกอย่างเราเป็นตัวกำหนดตัวเราเอง

ตอนนี้อาจจะไม่มากมายนัก
แต่วันหน้าเมื่อรายได้ประเทศสูงขึ้น

แล้วก็มีรายได้กลับเข้าประเทศมากขึ้น

เรียนให้จบก็จะดูแลกันต่อไป

ที่นายกรัฐมนตรีก็พูดกับเด็ก

ทีนี้ดูทางด้านรองนายกบ้างดีไหมคะ

ถามถึงเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจทางการเมืองหลังจากนี้
ซึ่งก็ท่านก็ตอบคล้ายๆเดิมนะคะก็ตอบว่ายังไม่ทราบ
แล้วก็นายกยังไม่ได้มีการทาบทามอะไร
ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะท่านคะ
จะทำงานในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ไหวไหม
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าร่างกายไม่ไหวแต่ใจสู้
ก็มีคำถามของนักข่าวก็ถามย้ำต่อนะฮะ

แต่ถ้าได้รับการทาบทามให้นั่งตำแหน่งแค่รองนายยกรัฐมนตรีตำแหน่งเดียว
ร่างกายก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ
พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่รู้แต่ก็ใจสู้อยู่แล้วนะฮะ

ส่วนที่ตนอารมณ์ดีนั้นก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วทุกวัน
ยกเว้นพอมาเจอคำถามกับสื่อจากสื่อต่างที่อาจจะทำให้อารมณ์ไม่ดีบ้าง
อย่างไรก็ตามขณะนี้สุขภาพก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
นี่คือทั้งนายยกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายยกรัฐมนตรี
ตอบคำถามต่อสื่อมวลชนนะครับ

แล้วก็พักชาติพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรี
ช่วยที่จะหลุดหรือไม่หลุดนะฮะก็ต้องติดตามกันเรื่องของการเมืองนะครับ